แต่เพียงแต่ว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องว่า

ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพยานเลยเหรอคะว่าแอมฆ่าแด้
ส่วนสาเหตุก็เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนเดิมนะครับนะ
ว่าแอมเนี่ยได้คุยกับกอล์ฟก่อนที่จะก่อเหตุกับคุณแด้
ก่อเหตุใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
แต่ว่าเรายังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนอกจากคดีของคุณก้อยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เราแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปในคดีของสารวัตรที่นครปฐมนะครับ
ซึ่งผลการตรวจยืนยันแพทย์พบสารสายนายในร่างกายนะครับ
วันนี้เราออกหมายจับแล้วก็เราแจ้งข้อกล่าหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งลายแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ ตัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดมีมีสิบสามรายนะครับเรา
ก็คือก็คือกรณีเหตุเกิดที่บ้านโป่งใช่ไหมครับ
แล้วก็เหตุเกิดที่สพเมืองนครปฐมนะฮะ
คือคือที่ที่แจ้งความไปแล้วเป็นคดีหลัก
อย่างที่เราทราบที่ไปร้องท่านตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ย

ตอนนี้คดีนี้อยู่ที่กองปราบใช่ไหมฮะท่าน

แล้วก็วันนี้แจ้งเพิ่มล่าสุดอีกหนึ่งคดีคือ
กรณีการเสียชีวิตของสารวัตรปูใช่ไหมฮะ

พันธุ์ตำรวจตรีหญิงนิพาใช่ไหมฮะ

เคสของสารวัตรปูเนี่ยเราเราได้หลักฐานยืนยันตรงไหนอย่างไรครับท่านครับ
มาตรฐานเรื่องการผ่าศพนะฮะ
มีสารสายนายร่างกายซึ่งตรงกับ กวดยาที่เราพบที่บ้านของผู้ต้องหานะครับนะฮะ
ถ้าย้อนไปคือมันตรงกับขวดยานั้นเลย

คือพิสูจน์ได้ว่าสายนายนี้มาจากขวดนั้นเลยเหรอคะ?

แล้วข้อหาที่แจ้งในเคสของสารวัตรปูนี่เป็นข้อหาเดียวกันไหมคะคือฆ่าโดยไตรตรองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นข้อหาเดียวกันเลยนะครับ
ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับใช่ครับครับ
ส่วนกรณีของคุณแด้ สามีของแอมตรงนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหา
ไล่พยานฐานพรุ่งนี้ผมก็น่าจะได้พยานฐานเพิ่มเติมอีกเยอะนะครับ

เขาเป็นพยานฮะเขาให้การเป็นประโยชน์มากครับ
ครับครับท่านครับ เรื่องนี้จะมีคนร่วมร่วมมืออีกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ
อะไรนะฮะท่านขอผมขอ คือเรื่องนี้ก็เรื่องนี้ก็จะมีคนที่รู้เห็น มากกว่าตัวตัวแอมด้วยซ้ำนะฮะ
แต่เดี๋ยวขอเวลาผมไล่ข้อมูลนิดหนึ่งนะฮะ อุ้ยนี่ถ้าท่านบอกอย่างนี้แสดงว่ามีคนที่รู้เห็นมากกว่าแอมอย่างนี้เหรอฮะ
ครับครับครับครับก็เดี๋ยว ทำเป็นทำเป็นขบวนการอย่างเงี้ยครับท่าน
ก็ไม่ถึงเป็นกระบวนการหรอกครับก็เป็นคนใกล้ตัวนะครับนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลารวบรวมพยานฐานนี้นิดหนึ่งนะฮะ ครับ
ครับเอาเป็นว่าตอนนี้ชัดเจนทางคดีอย่างที่ท่านบิ๊กโจ๊กบอกนะครับ ครับ ครับครับผม
ขอบพระคุณนะครับท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ